พูดถึงตัวน้ำปลาหวานเขาเลย อ๋อน้ำปลาหวาน เขามีกี่แบบ
น้ำปลาหวานก็มีอยู่สองแบบคุณผู้ชมครับ
นี่คือน้ำปลาหวานแบบนี้น้ำปลาหวาน

เห็นกันหน่อย ดูไปด้วยดูไปด้วยดูไปด้วย โอ้โหกุ้งใหญ่มาก ดูนี่นี่ดูภาพอินเสิร์ตไปด้วย เห็นคุณเห็นกุ้งในโหลไหม
แดงใหญ่เป็นกุ้งฝอยผสมกับกุ้งตัวใหญ่เลยค่ะร้านนี้ทีเด็ดของเขาเลย
ลายสอเนอะงั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะ
คุณชนะเดี๋ยวก่อนคือดิฉันเนี่ยอยากรู้ว่าราคาขายของเขาเนี่ย
เขาขายกันยังไงชุดหนึ่งหรือว่าขายเป็นลูก

มีสองลูกแล้วก็เลือกเอาจะเอาน้ำพริกอะไร

หวานชุดแบบนี้ก็คือชุดละหนึ่งร้อยบาท

คือถุงใหญ่มันก็ร้อยถุงเล็กก็คงจะห้าสิบบาทแล้วมั้ง
ก็มีทั้งสี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาท

ขอบคุณร้านมะม่วงน้ำปลาหวานระคังทอง

หมดเวลาแล้วคุณเราต้องอ่านข่าวอื่นแล้วไป